คุณผู้ชมฮะมาดูศึกนี้หน่อยนะครับ
ศึกระหว่างแม่ค้าน้ำอ้อยกับแม่ค้าส้มโอนะฮะ
คือจอดรถแบบนี้แต่มันขวางทางกัน
ขวางทางกันปุ๊บนะฮะมีปัญหาทะเลาะกัน

โอ้โห ลงไม้ลงมือด่ากัน
แล้วเอามีดแทงก้นเลย
เลยเป็นเหตุการณ์ที่ตำรวจต้องเข้าไปนะฮะ
ในการที่ทั้งช่วยเหลือแล้วก็ทั้งจับกลุ่มอีกฝ่ายหนึ่งด้วยนะครับ
คุณผู้ชมฮะอย่างที่บอกไปนะฮะว่า
มันมีอะไรนะเขาเรียกมันมีต้นสายปลายเหตุ
ทำไมคู่นี้ถึงต้องทะเลาะกัน
ก็มันมีประเด็นมาอยู่ก่อนแล้ว

ให้ดูตอนที่แม่ค้าวิ่งมาแล้วบอกว่า

มันแทงค่อยไม่ได้หมายถึงแทงเบานะ
หมายถึงแทงหนักนี่แหละแต่แทงก้นเลย

เพราะถูกแม่ค้าอีกด้านหนึ่งเนี่ย

นางบุญกองเลิศคอนศาล

คู่นี้เขามีอาชีพเปิดท้ายรถกระบะขายน้ำอ้อยนะไปทะเลาะกับใครรู้ไหมฮะ
นางสาววันเพ็ญโคจำนงซึ่งเป็นแม่ค้าขายส้มโอนะครับ
เรื่องที่ว่ารถขายน้ำอ้อยคือดันมีลูกค้าเรียก

และรถขายน้ำอ้อยก็ดันจอดบังรถขายส้มโอ
รถขายส้มโอก็เลยบอกว่าเธอขยับรถหน่อย
ส่วนขายน้ำอ้อยเขาบอกก็ลูกค้าซื้อของอยู่

คุณผู้ชมด่ากันจนทะเลาะกันมาประมาณสักอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับ
ทีนี้เมื่อคืนนี้ประมาณสองทุ่มสองฝ่ายมาเจอหน้ากันคุณ

ดันมาเจอหน้ากันตรงตลาดคำไฮบ้านคำไฮ
ตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองขอนแก่นนะครับ
ปรากฏว่านี่นายบุญกองและนางบุญกองและนายคำรณ
คู่นี้เนี่ยขายน้ำอ้อยนะครับ
มาจอดด่าแม่ค้าขายส้มโอ
ทีนี้แม่ค้าขายส้มโอเลยไม่พอใจฮะ
เอาเท้าถีบรถของพ่อค้าแม่ค้าขายน้ำอ้อยเลย
ทีนี้ฝั่งพ่อค้าแม่ค้าขายน้ำอ้อยก็เลยหยิบไม้มาตีสวน
แล้วปรากฏว่านางสาววันเพ็ญแม่ค้าส้มโอ

เอามีดไปแทงเลยนะฮะแทงนางบุญกอง
แม่ค้าขายน้ำอ้อยจนบาดเจ็บแบบเมื่อกี้นี้นะครับ
ล่าสุดคุณผู้ชมฮะเมื่อเช้านี้ผู้สื่อข่าวไปจุดเกิดเหตุนะฮะ
ไปพบรถกระบะของแม่ค้าพ่อค้าขายส้มโอจอดอยู่ที่เดิมคุณ
ส่วนรถขายน้ำอ้อยสดเคลื่อนย้ายออกไปแล้วนะครับ

ทุกคนในตลาดรู้ดีเลยว่าคู่นี้

ไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดเหตุการณ์แทงกันเมื่อคืนนี้นะครับ
ส่วนเรื่องคดีตำรวจบอกว่าทั้งคนเจ็บและคนก่อเหตุ
ไม่มีใครมาแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษ
ตำรวจได้แค่ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน
รอให้คู่กรณีมาแจ้งความให้ปากคำเพิ่มเติมก่อน
ก็คงบาดเจ็บอยู่นะคุณรักษาตัวอยู่เพราะถูกแทงตรงก้น
ส่วนนี้แม่ค้าคนอื่นนะไม่ใช่ร้านส้มโอ
แล้วก็ไม่ใช่ร้านอะไรนะน้ำอ้อย
ค้าขายด้วยกันเราเป็นเพื่อนค้าขายกัน
จริง ค่ะ เราอย่าทะเลาะกันเลย